หลายๆคนบอกว่าเด็กเป็นเหมือนผ้าขาวคือคุณพ่อคุณแม่เนี่ยแหละจะเป็นคนที่จะแต่งเติมสีให้เขาว่าเขาจะ ไปในทิศทางไหนนะคะอย่างคลิปนี้เนี่ยมีการแชร์กันในโลกโซเชียลคนเป็นแม่มีการหยิบเงินออกมาจากกระเป๋าสตางค์ใบหนึ่งซึ่งเป็นของคนอื่น ที่ลืมทิ้งไว้ต่อหน้าลูกของเธอเองเนี่ยนะคะคือมันก็เป็นแบบอย่าง ค่ะ ค่ะ
เห็นนะว่าหยิบของคนอื่นไม่เป็นไรหรอใช่ไหมคะเพจเจ๊ม้อยวีพลัสก็นำคลิปคลิปหนึ่งมาเผยแพร่ค่ะเป็นคลิปที่แม่ลูกคู่หนึ่งเดินมานั่งที่โต๊ะอาหารทีนี้แม่เนี่ยเหลือบไปเห็นโต๊ะข้างหลังค่ะปรากฏว่ามีคนวางกระเป๋าสตางค์ลืมทิ้งเอาไว้
ก่อนที่จะหยิบมาแล้วก็นั่งลงในที่ตัวเอง
จากนั้นค่ะเปิดกระเป๋าหยิบธนบัตรใบละห้าร้อยบาทออกไป
ต่อหน้าต่อตาลูกสาววัยไม่เกินสิบขวบที่ก็อยู่ในเหตุการณ์เห็นทั้งหมดเนี่ยนะคะ
ดังบอกว่าเป็นแม่ควรเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่ลูก
อย่าสอนให้ลูกทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องเพราะเด็กเหมือนผ้าขาว
ใส่สีอะไรลงไปก็เป็นไปตามนั้นสุดท้ายคงโทษใครไม่ได้
เปลี่ยนพฤติกรรมนะคะแล้วเขาก็ระบุพื้นที่ไปด้วยว่าเป็นห้างย่านบางแคค่ะ
ซึ่งก็เป็นตัวอย่างของแม่ที่ทำให้ลูกเห็นในสิ่งที่ไม่ดีนะคะ
คลิปนี้ชาวเน็ตเขาก็เลยเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์กัน
ต่อว่าพฤติกรรมของคนเป็นแม่ว่าไม่ควรทำในสิ่งแบบนี้ต่อหน้าลูก
เดี๋ยวลูกจะซึมซับเอาสิ่งไม่ดีไปนะคะ
เจอกระเป๋าตังค์แบบนี้รีบพาไปคืนหาเจ้าของดีกว่าค่ะ
ลูกจะได้ตัวอย่างที่ดีว่าเก็บของคนที่เราไม่รู้จักหรือเป็นของใครไม่รู้